ชุดนี้ได้รับแรงบันดาลใจการออกแบบจากฉลองพระองค์
ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ

ไปเจริญพระสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศ
โดยปรับประยุกต์ให้เหมาะกับผู้หญิงทันสมัย

แต่ยังคงความสง่างาม
จำส่วนเป็นผ้าปักเลื่อมทั้งตัว

ผ้าคลุมไหล่เป็นผ้าทอยกดอกลำพูน
ส่วนสร้อยคอเป็นเครื่องประดับที่จัดทำขึ้นใหม่
ได้รับแรงบันดาลใจจากกรองพระศอ
ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
แต่ประยุกต์ให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น
หรือ

โปรดติดตามตอนต่อไป